ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันหน่อย

ฝรั่งกิมจูนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ

มะละกอฮอนแลนด์นะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
และชมพู่ทัพทิมจันทร์สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไปต่อกันกับราคาของเนื้อสัตว์เลย
หมูสามชั้น๑๖๐บาทต่อกิโลกรัม

เนื้อสันในสันนอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
และไข่เป็ดเบอร์ศูนย์ สี่บาทแปดสตางค์ต่อฟองจ้า
เอาล่ะค่ะราคาสินค้าวันนี้ยังคงที่นะ
พรุ่งนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน